เอาเป็นว่าถ้าเราต้องการไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คำถามคือทำได้ไหมคำตอบคือทำได้อย่างนี้ป่ะคะ
ถ้าเราต้องการความเร็วของรถไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้วิธีไหน
อันนี้ต้องไปถามคนที่เขาคำนวณมา
อันนี้เดี๋ยวเราก็รอเปิดทำงานเช่นเดียวกัน

ผมตอบได้แค่ว่า ผมทำความเข้าใจ
หรือทำความกระจ่างได้ว่าผมได้ทำอะไรไปบ้าง
แล้วก็ในส่วนที่ผมทำมันทำยังไง

เราคุยกับหนึ่งในสองตำรวจที่เป็นรายชื่อว่า
ใช้วิธีการเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับถ้าที่ฉันสรุปความนะคะ
คือใช้ประสบการณ์จากการเปรียบเทียบคดีนี้และคดีอื่น
ก็มองว่าไม่น่าจะเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ซึ่งจริงได้ข้อมูลค่อนข้างมากนะคะ
แต่ว่าท่านอนุญาตให้ให้เปิดแค่คือท่านบอกว่า

แล้วก็สามารถที่จะอ้างอิงได้ว่า
อยู่เนี่ยประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความหมายคือไม่เกินนะคะ
โดยอ้างอิงจากการดูดูร่องรอยรถสองคัน

คำถามคือตอนนั้นที่อาจารย์ซึ่งแบ่งเป็นทีมย่อยสองทีมเนี่ย

ผมไม่ได้ดูครับแต่ว่า สารวัตรชวลิตดู

ที่ความเร็ว แต่ทีนี้ความเสียหายของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นกับความเร็วของรถที่พุ่งเข้าชนอย่างเดียว
มันพุ่งขึ้นกับความเร็วของรถที่ถูกชนด้วย อืม นั้น
ถ้าผมบอกว่า รถยนต์วิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง สองคัน
วิ่งไปในทางเดียวกันเกิดชนกัน ความเร็วเท่ากันทั้งคู่
วิ่งไป มันจะเกิดความเสียหายไหมครับ
เพราะต่างวิ่งด่านด้วยความเร็วเท่ากัน ต่อให้กันชนตนกันชนก็ไม่เสีย
เพราะฉะนั้นความเสียหายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความเร็วของรถยนต์สองคนคันเนี่ยต่างกัน
ดังนั้นความเสียหายของรถ
ที่อยู่นิ่งถูกชนด้วยรถ วิ่งด้วยความเร็วร้อยแปดความเร็วแปดสิบ
กับความเร็วที่รถวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย ถูกชนด้วยรถวิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ
อาจจะเหมือนกันได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น ความเร็วสัมผัส
อันนี้จากจากจาก ประสบการณ์ทั่วไปนะครับ
ก็คือว่าถ้าเราถ้าเราขับรถไปแล้วรถคันหน้าเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยมีความเร็วอยู่
แล้วเราวิ่งไปชนเขาเนี่ยเราจะพบว่า ต่อให้เราวิ่งเป็นร้อย
ถ้าเราวิ่งไปชนเขาเนี่ยความเสียหายไม่เยอะ อืม
เพราะเขาก็มีความเร็วไปข้างหน้าอยู่แล้วด้วยกัน อาจารย์ค่ะจริงๆหมดเวลาแล้ว
แต่ขออีกหนึ่งประเด็นสั้นคือกล้องวงจรปิดตัวนั้นที่ได้มีตัวเดียวที่ใช้

เหตุที่เริ่มนับเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรเออขออภัยหนึ่งร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คำถามคือเป็นไปได้ไหมจังหวะนั้นคำนวณตอนนั้นแต่ก่อนจะไปถึงเนี่ยอาจจะค่อยแบบ

ถ้าเขาเบรกต้องมีต้องมีรอยเบรก บนพื้น
ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้กัน

ค่อยเบรกได้ไหมอาจารย์จนมันไม่เห็นรอยเบรกอะ

เพียงแต่ว่าถ้ารถวิ่งสักแปดสิบเนี่ย
เบรกจนเหลือความเร็วสัก สักเจ็ดสิบหรือหกสิบเท่า